คุณผู้ชมคะช่วงท้ายนี้นะคะมาดูการจัดงานดีๆค่ะสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะผู้ประกอบการเรื่องของอุตสาหกรรมการผลิตนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้อุตสาหกรรมการผลิตในประเทศไทยเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ แล้วค่ะสำหรับงานมหกรรมเพื่อนักอุตสาหกรรมการผลิตก็เลยมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาจัดแสดงเพื่อให้นักลง
ผลิตในอุตสาหกรรมการผลิตไทย ตอบรับนโยบายของภาครัฐ ซูเปอร์คลัสเตอร์ เจ็ด จังหวัด ซึ่งเน้นการลงทุนในกลุ่มยานยนต์ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง และสนับสนุนผู้ประกอบการในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ก็จะเป็นเวทีที่เราจะได้รวบรวมเอานวัตกรรมและก็เทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการผลิตชิ้นงานอุตสาหกรรมมาจัดแสดงให้กับท่าน

ในการจัดการและกระบวนการผลิตที่ดียิ่งขึ้นทันต่อความต้องการที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน การจัดงานครั้งนี้คาดว่าจะมีนักอุตสาหกรรมกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน รายเข้าชมงานและสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาท